กะกองถ่ายเทปนี้น้องนัทเขาไปเกะกะคนกันเองค่ะ

ใช่เพราะว่าฉันเป็นแขกรับเชิญรายการบริษัทฮัมไม่จำกัดจัดเต็มค่ะ
มันม่วนซื่นมากแล้วเราไปเจอตลกเพียบเลยเนาะ

โอ้จะเป็นยังไงไปชมกับช่วงเกะกะกองไทย
สวัสดีครับ เกะกะกองถ่าย
วันนี้เจอกับนัทนะฮะมาเกะกะกันที่รายการบริษัทหาไม่จำกัดจัดเต็มนะฮะ

คนคุ้นเคยคุณแม่แจ๊กกะรีนแล้วก็คุณพี่เรือนขวัญ

อยากรู้จังเลยว่าเขาจะได้ประทะกับแจ๊กกะรีน

ก็บ่อยฮะเขาจะออกทุกงานเลยไม่รู้เขาว่างงานเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวเขายังตามไปสัมภาษณ์ทีนู้น
จะจำหน้าได้ไหมเขาทำมาใหม่นะ

บ้าเหรอเขาสวยอยู่แล้วเขาไม่ไปบิ้วอีกเหรอ
จริงแล้วพี่แจ๊กกะลินนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์หลายสถานที่อยู่แล้ว
เขาบอกว่าขออย่างหนึ่งเขากลัวโดนแกล้ง
โอ้ยสวยอย่างนั้นใครจะไปแกล้งมีแต่จะลุมกันจีบอะเซ่จักรีน
อีกคนนึงพี่เรือนขวัญพี่นุ้ยเคยเจอพี่ขวัญแล้วนี่นะ
โอ้โห นี่ก็เซ็กซี่เหมือนกัน
เขาเขาเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งใช่ไหม ใช่ เออน่ารัก
ด้วยความมีลูกยัง ยังไม่มี
สามีล่ะ สามีล่ะ ฮะ ไม่รู้
ก็อย่ารอดูอะตื่นเต้นมาได้ได้ประกบกัน
คือทั้งทั้งแจ๊กกะลินและเรือนขวัญเดี๋ยวมา
คือไม่จำเป็นจะต้องมาเล่นตลก
เดี๋ยวพวกพี่เล่นกันเอง มายืนสวยๆ
มาให้พวกพี่แซวมาให้พวกพี่อำมาให้พวกพี่แย่
เท่านั้นพอแล้วจักรินด้วยเรือนขวัญด้วย
หายหายหายหาย

ยังไม่ถึงอะไรก็คือกินข้าวก่อนเลย

ใครแม่มึงอะ ลูกเ

วันนี้ได้รับเกียรตินะคะแบบมาเป็นดาราท่านหนึ่ง
ปกติเราจะแซวในเฟซบุ๊คว่าเราเป็นดาราสาวเนาะ

ให้มันเล่นซิตคอมกับคนอื่นเขา

ไอ้ใครนี่มาทำเป็นตลกเหรอ สวย

คนสวยต้องมองนานๆ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ

คนสวยต้องมองนาน ตายแล้ว
หนึ่งมุก

เออแต่ฉากนั้น

มึงได้เลยนะ เฮ้ยข่าวนี้

ชอบมากเมื่อกี้ฉากหอมหัวพี่เรือนขวัญนะชอบมากหัว
หอมมาก เนี่ยกูหอมโชว์ นี่ เป็นไง เฮ้ย กูไม่สนครับกูไม่สนใช่ไหมอะทำไมกูหอมนะ
เป็นยังไงไทยรัฐทีวี เป็นไง